ก่อนหน้านี้เมื่อสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อน
ก็มีข่าวว่าเนรคำที่หลบหนีอยู่ในสหรัฐอเมริกา
ถูกทางเจ้าหน้าที่สหรัฐจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้เรียบร้อยแล้ว
ที่เขาจะชอบสืบสวนสอบสวนคดีต่างเนี่ยนะ

คนยังไม่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐเนี่ยจับเนรคำได้แล้วจริง
เนรคำถูกจับจริงตอนนี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาค่ะ

คนไทยในอเมริการวมถึงคนใกล้ชิดเนรคำ
ยังไม่มีใครเชื่อว่าเนรคำติดคุกจริง
โดยไม่พบหลักฐานการถูกจับกลุ่มและขึ้นสารของเนรคำ

ออกมาปฏิเสธที่จะตอบโต้ข้อมูลนี้นะคะ
เนื่องจากว่าไม่รู้รายละเอียดเรื่องของการตรวจสอบของเพจนี้
จับกลุ่มนายวีรพลสุขผลหรือเนรคำได้แล้วจริง
ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ
เพื่อนำตัวส่งกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย

จะเปิดเผยรายละเอียดต่อประชาชนอีกครั้งอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูกรณีที่ปปง.
อายัดบัญชีเงินสดของเครือข่ายพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
บัญชีมูลค่าประมาณห้าสิบล้านบาท
นายองค์อาจธรรมนิษฐาโคศกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
ออกมาชี้แจงนะคะ ว่าปปงสั่งอายัดบัญชีของวัดมาเกือบเดือนแล้ว

ซึ่งเป็นบัญชีที่มีเช็คสหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ซึ่งนายสุภชัยศรีสุภอักษรอดีตประธานสหกรณ์ได้นำมาบริจาค
ซึ่งทางวัดกำลังดำเนินการทำเรื่องเพื่อขอยกเลิกการอายัด
เพราะถือเป็นการรับบริจาคโดยเปิดเผยโดยสุจริต
และปัจจัยก็ถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ของงานพระพุทธศาสนา
และกรณีที่ปปงเตรียมตรวจสอบที่ดินวัดถ้ำเนรมิตในอำเภอศรีสวัสดิ์
จังหวัดกาญจนบุรีสาขาวัดพระธรรมกายว่าเข้าข่ายฐานฟอกเงินนั้น
วันนี้ค่ะทางทนายความพร้อมกับเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตจะแถลง
พร้อมทั้งจะมีการเปิดหลักฐานทั้งหมดเดี๋ยวต้องติดตามกันสักสิบโมงครึ่งวันนี้นะคะ
ส่วนบ่ายโมงวันนี้ชาวบ้านและลูกศิษย์วัดพระธรรมกายกว่าสิบคน
จะเข้ารายงานตัวตามหมายเรียกกรณีขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
ที่เข้าตรวจวัดพระธรรมกายเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วก็เตรียมแถลงขอความเป็นธรรมด้วยนะคะ
ที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเดี๋ยวต้องติดตามกันวันนี้ค่ะ